ไปดูต่อกันที่หน้าหล่อของหนุ่มอนันดาเอฟริงแฮมกันบ้างดีกว่านะคะ
หล่อแบบนี้อยู่วงการนี้มาตั้งแต่อายุสิบสี่ตอนนี้ปลาไปจะสี่สิบแล้วนะคะ
เราก็ยังได้เห็นความหล่อแล้วก็ผลงานกันอย่างต่อเนื่องเลยนั่นเองนะคะ
หล่อแบบนี้สาวบอกว่าเห็นแล้วก็หัวใจระทวยกันอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าเห็นงานในวงการโลดแล่นมานานแบบนี้ยังไม่เคยมีข่าวว่าอนันดาเขาจะบวชสักครั้งเลยนะคะ
ล่าสุดเจ้าตัวเปลยเอาไว้แล้วว่าเริ่มจะมีความคิดแล้วว่าอยากจะบวชกับเขาบ้างแล้วค่ะ
หลักก็ตอนนี้อายุมากขึ้นก็อยากจะให้ชีวิตมีสติแล้วก็นิ่งมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ยังไงก็ตามค่ะพี่อนันดาเขาบอกอีกด้วยนะคะว่ากลัวว่าจะบวชแล้วจะติดใจห่มผ้าเหลืองซะยาวค่ะ
เป็นคนที่จิตไม่ค่อยนิ่งด้วยแหละมั้งผมว่าผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะแบบหา
ยิ่งผมที่นิสัยอย่างผมอยู่ในวงการอย่างนี้อะไรอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามัน พอมันอยู่ด้วยกันมันยิ่งไม่นิ่งเข้าไปใหญ่
ตอนนี้เราก็จะสี่สิบอยู่แล้วทำงานมาตั้งแต่อายุสิบสี่เนี่ยเราก็แบบรู้สึกไม่ไม่มีตอนไหนที่มันนิ่งสักทีเลยก็เลยอยากจะแบบ สักครั้งหนึ่ง
ห่วงอย่างเดียวคือถ้าบวชแล้วอาจจะยาวนะ
บางทีผมเข้าวัดผมก็รู้สึกมันมีความสบายใจแล้วผมรู้สึกว่าเออถ้าอยู่อย่างนี้แบบนานนี่ก็คง คงดีใช่ใช่คงคงไม่ยากอะ
แหมถ้าพี่อนันดาจะติดใจผ้าเหลืองบวชไม่สึกถามคนข้างๆหรือยังคะ คุณนัทนะคะดี ไซเนอร์สาวสวยนั่นเองนะคะก็หวังว่าการตัดสินใจในครั้งนี้จะนำสิ่งดีๆมาสู่พี่อนันดาตลอดไปนะคะ นั่นน่ะสิ